โดยเฉพาะเมื่อกี้ใครบอกว่ากลัวกุ้งนะ

เป็นร้านกุ้งร้านลับแต่ราคาไม่ลับ
เพียงแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้น

สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ เป็นเจ้าของร้านร้านอาหารลาบปาก
ร้านที่เป็นอาหารประเภทไหน ก็เป็นไทยฟิวชั่นนะครับผม
แล้วก็รสค่อนข้างที่จะเน้นรสจัดนะครับคือบางคนคิดว่าเป็นต่างชาติเยอะ
เป้เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ย่างปีที่สิบเจ็ดก็คือสิบหกปีย่างปีที่สิบเจ็ดแล้วครับ
เปลี่ยนมาเรื่อยนะครับแรกตั้งใจที่จะทำร้านอาหารเล็กเองนะครับ
สำหรับว่าชิลกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
คอนเซ็ปต์ของเราก็คือราคาไม่แพงมีบรรยากาศ
อาหารต้องอร่อยเน้นอร่อยและบริการต้องดีอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าเราเป็นลูกค้าเราก็อยากจะได้อาหารที่อร่อย

ใช่ครับผมก็ย่างเตาถ่านนะครับผม
ก็เป็นย่างเตาถ่านมันให้มันหอมนะครับ

ตั้งใจที่อยากให้ลูกค้าคือกินกุ้งเผาเนี่ยได้
พูดถึงความสดของกุ้ง เราสั่งทุกวัน

วันละสองรอบรอบเช้ารอบหนึ่งรอบบ่ายรอบหนึ่งนะครับ

แต่ถ้ามันมีบางตัวไหนที่มันมีปัญหาอะไรอย่างนี้
เวลาเราย่างแล้วเรารู้สึกว่ากุ้งมันไม่ดี

หรือถ้าลูกค้าบอกมาเราจะเปลี่ยนให้ทันทีเลย
อย่างกุ้งทวินอย่างนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผม
แล้วก็ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทครับผมต้มยำมันกุ้ง
ข้าวผัดมันกุ้งนี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเช่นกันครับ
เซตนี้ก็กุ้งหนึ่งโลนะครับก็หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าคิดเป็นตัวตัวละหกสิบเก้าบาทครับผม

ใครที่ชอบอาหารไทยรสจัดนะครับ

โดยเฉพาะเมนูกุ้งเผาเนี่ยครับราคาหลักสิบหยิบจับได้ครับผม
รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนครับ

มีโอกาสก็ไปแวะเวียนอุดหนุนไปทานกันได้นะคะ

ทานเท่าไหร่ก็ทานไปเอาที่สบายใจ

ตักมันกุ้งขยี้ขยี้ในข้าวสวยร้อน

เหยาะกินไปพร้อมกับตัวเนื้อกุ้ง

คน เออ

เข้ากันแล้วแต่วิธีการกิน

ก็ลองไปแวะดูลาบปากอย่างแน่นอนนะ